เรามาสนุกสนานกันต่อนะครับช่วงนี้มาแข่งกันทำอาหารพื้นบ้านนะครับ
บนโจทย์ของคำว่าที่สุด เพื่อพิชิตเงินสนับสนุนชุมชนของเรา
หนึ่งหมื่นกับช่วงอบตขอปรุง
อบตขอปรุง
อบตขอปรุงเป็นการแข่งขันกันทำอาหารพื้นถิ่นของชาวบ้านสองทีมในตำบลครับ
กับโจทย์ความเป็นที่สุดทีมไหนผนึกกำลังกันทำให้อาหารพื้นถิ่นของเรา
มีความเป็นที่สุดมากกว่าก็รับทุนสนับสนุนชุมชนไปเลยครับ

ซึ่งเมนูนะครับที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ
เป็นเมนูโบร่ำโบราณ เป็นแกงพื้นถิ่น
ที่กินกันแบบพื้นบ้าน
คือไม่ใส่จานเอาวางที่พื้นของบ้าน
হ্যাঁ।

และที่บอกนะครับเมนูยอดนิยมนะครับ
เราเปิดตัวไปในตอนแรกของรายการ
กับเกมที่มีชื่อว่า
แกงหยวกกระด้งยักษ์หนักเยอะ

กติกาการแข่งขันแกงหยวกกระด้งยักษ์หนักเยอะนั่นก็คือ

เพื่อทำแกงหยกในหม้อใบยักษ์
จากนั้นตักใส่ถุงแล้วนำมาวางในกระด้งที่ทีมงานจัดไว้
สุดท้ายนำไปชั่งน้ำหนัก
ทีมไหนทำน้ำหนักได้เยอะกว่า
ก็รับเงินสนับสนุนชุมชนไปเลย

แนะนำท่านคณะกรรมการก่อนนะครับ
ท่านนี้เป็นแม่ครัว ของนายก
เป็นแม่ครัวของตำบลนี้นะครับ

สวัสดีครับ คุณแม่ สวัสดีจ้า
นี่เป็นแม่ครัวระดับฝีมือนะ

ทำมาตั้งแต่สมัยทวารวดี
ยุคที่ครูบัวเริ่มสร้างเมืองใหม่ๆ

เคยกินแกงนี้บ่อยครั้งแค่ไหนครับ

งานบุญแล้วต้องเป็นงานบุญดีด้วยนะ

มีความเชี่ยวชาญด้านโภชนาการเป็นอย่างสูง
จบทางด้านโภชนาการมาจากอังกฤษนะครับผม ค่ะ
น้ำเปล่าที่ดีเนี่ยนะคะจะต้องไม่มีรสชาติ

น้องเชียร์ที่คำพร

ล้างผักอย่างเดียวนะคะครับ
เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบทางด้านโน้นนะครับ

สวัสดีครับ

น้อง พลอยมายืนรอซะตัวขาวเลยนะครับสวัสดีค่ะคุณผู้ชม

ง กะทิที่นี่ก็มี กะทินะคะ แกง กะทิ

ถูกต้องค่ะ สิ่งที่เราต้องไปหาในวันนี้ก็คือ

หยวกกล้วยถึงจะได้มา เป็นชามนี้นะครับ อ่า

เราไปดูกันก่อนดีกว่าว่าสีส้มนะครับ

ดีเจ้า ใครเป็นหัวหน้าครับ

คุณ แม่ บุญเรือนบัว ดีบุญ เรือน บัวดี

เออเสียงดังฟัง ชัด แต่ นึกไปห้านาทีนะ เออ มั่นใจนะแม่มั่นใจไหม มั่นใจ เออ ไปได้โดนบ้าง
คุณแม่ทีมสีฟ้าคุณแม่หัวหน้าทีมเปล่า

คุณแม่เตรียมมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า
ที่เขาพูดมาทีมสีส้มว่าจะชนะ

ไม่ บ่ได้บ่ชนะหรอก
หมู่ห้าต้องชนะหมู่ห้าตั้งใจมาเต็มอัตราเลย เอ

หมู่ฮาคือหมู่เนี้ยเป็นหมู่ที่ตลกมาก
ไม่ใช่ น่าจะเป็นหมู่ห้า อ่าหมู่ห้า
ของครูของบูฮานี่นะ มีนี่มีสะ

ทำไมมีหนี้ ก็วันเนี้ยต้องการจะมาแข่งขันเอาตังค์ไปจ่ายหนี้ เออ เอาสิครับใครจะมีอะไรก็มีไปแต่แม่แม่ทีมสีฟ้าเนี่ยเขามีหนี้นะจ๊ะเฮ้ยจะภูมิใจอะไรขนาดนั้นเนี่ยแม่

แต่ตอนนี้ขอพักเรื่องนี้สักครู่ดีกว่าครับ
เพราะว่าได้เวลาที่ทั้งสองทีม
จะต้องออกไปตามหาหยวกกล้วยมาแกง
แล้วใส่ให้เต็มกระด้งแล้วล่ะครับ

ต้องดึงเสื้อไว้บอกแล้วว่าเดี๋ยวพี่ลิงให้สัญญา

เหมือนเก้าสิบห้าเลยนะเราอะ

พร้อมไปหาหยวกกล้วยอ่อนๆมาให้ได้มากที่สุด
เท่าที่จะทำได้ พร้อมแล้ว ยังนะครับพร้อมแล้วยังนะครับ ครับ

ภารกิจตามหาหยวกกล้วยเพื่อนำกลับมาแข่งขันกันทำ
แกงหยวกกระด้งยักษ์หนักเยอะเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะครับ
ซึ่งจุดมุ่งหมายของทั้งสองทีมและน้องพลอยก็คือที่นี่เลย
สวนกล้วยลุงน้อยเพราะที่นี่เนี่ยมีต้นกล้วยน้ำว้าอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดละครับ
ซึ่งการทำแกงหยวกให้อร่อยคนตำบลครูบัวเขาบอกพวกเราว่า
ต้องใช้หยวกของต้นกล้วยน้ำหวาเท่านั้นนะ
คุณผู้ชมคะทันทีที่มาถึงนะคะแม่ทั้งสองทีมก็รีบวิ่งเข้าไปในสวนแห่งนี้ค่ะ
และในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าแม่เขามีเทคนิคยังไงในการหาหยวกกล้วยที่ขาวอวบเหมาะ
ที่จะทำแกงหยวกที่แสนอร่อย ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
เฮ้ยไม่วิ่งเข้าไปหาข้างในหน่อยครับเอามันตรงนี้ เลยเหรอ โอ้โห

จ้าต้นนี้แหละมันสวยดีแล้วก็ยังสาวอยู่ ยังสาวอยู่
ขณะที่ทีมสีส้มกำลังตัดต้นกล้วยอย่างเมามันครับอีกทีมหนึ่งเนี่ยก็ยังใจเย็นใจเย็นครับ จะชิล ไปไหน เนี่ย เยอะ มากมายมาตอนไหนอะ
ตอนนี้ทีมสีฟ้ากำลังเลือกอยู่นะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเอาต้นไหนดี ผิดกับสีส้มถนัดตาเลยนะคะ มาถึงปุ๊บฉวะเลย
ในที่สุดทีมสีฟ้าก็เลือกต้นกล้วยกันได้สักทีครับแต่คุณผู้ชมครับต้นกล้วยต้นแรกที่ทั้งสองทีมเลือกเนี่ย
ถ้าวัดกันปอนต่อปอนแล้วเนี่ยเหมือนทีมสีส้มจะดูมีภาษีที่ดีกว่าครับเพราะยิ่งต้นกล้วยใหญ่หยวกก็จะใหญ่ตามไปด้วย
และงานนี้เนี่ยเราแข่งกันที่น้ำหนักเพราะฉะนั้นวิธีการเลือกต้นกล้วยก็อาจเป็นตัวชี้ชะตาผู้ชนะในการทำแกงหยวกกระด้งยักษ์หนักเยอะก็ได้นะครับ
โดยเราต้องขออธิบายเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งครับเพื่อหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าหยวกกล้วยเนี่ยก็คือแกนกลางของลำต้น
ซึ่งถ้าหากจะนำไปทำอาหารต้องลอกเอากาบรอบนอกออกให้หมดจนเหลือแต่แกนด้านในซึ่งต้นกล้วยเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีหยวกที่สามารถนำไปทำอาหารได้ทุกต้นนะ

เลือกเอาเลือกเอาเอาสาวๆอะ เอาเด็กๆหน่อย ต้องเอา
เด็กๆ เอาสาวๆยังไงดูยังไงถึงจะเรียกว่าสาวแม่
ที่มันยังไม่ตกเครือค่ะ

ถ้าไปทำใช้ต้นอื่นเนี่ยรสชาติมันจะผิดเพี้ยนจากกล้วยน้ำว้ายังไงจ๊ะ?
คือหยวกของกล้วยชนิดอื่นเนี่ยมันจะกินแล้วมันจะฝาดกว่าของกล้วยน้ำว้า
นั่นน่ะสิมันจะขาวจริงเหรอ

อุ้ยขาวมากเลยอะสะอาด
อุ้ยข้างในยิ่งปอกเข้าไปก็ยิ่งขาวนะคะ ยิ่งขาวยิ่งอวบ แม่ขาวจั๊วะยัง
ตอนนี้เราหันไปดูทีมสีส้มกันบ้างดีกว่าครับ
ได้กันไปเยอะไหมเนี่ย
แม่เยอะจริงครับ
และเหมือนยังไม่พอใจด้วย
อุ้ยเจ้าของมา อุ้ยเจ้าของมา เฮ้ยอะไรตกลงมาน่ะ

มะพร้าวมาจากไหนเนี่ย

กลับไปรีบไปทำบุญเลยนะแม่
ตอนนี้นะคะทั้งสองทีมก็ได้หยวกกล้วยมาแล้วนะคะ

ทั้งสองทีมใครจะแกงหยวกกล้วยได้มาก
แล้วก็อร่อยมากกว่ากันนะคะ

ภารกิจตามหาหยวกกล้วย

ไปแข่งขันกันทำแกงหยวกกระด้งยักษ์หนักเยอะ
งานนี้ยิ่งมีหยวกเยอะก็ยิ่งมีสิทธิ์ชนะสูงครับ
บอกแค่ หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้ว

มาแล้วครับคำถามประจำสัปดาห์
เพื่อให้คุณผู้ชมลุ้นรับของที่ระลึกจากอบต.คูบัวจังหวัดราชบุรี

อบตมหาสนุกจำนวนสองรางวัล

ชาวบ้านต้องออกไปตามหาวัตถุดิบอะไร
ระหว่างหนึ่งบอน
หรือสองหยวกกล้วย

วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้
มาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
อบตมหาสนุก